คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่คุณแม่เนี่ย
ร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายวัยสิบสามปี
คือเขาให้ลูกไปทำงานก่อสร้างกับ

น้องเนี่ยต้องถูกตัดแขนทั้งสองข้างคือ
ก็จะแบบกลับจะแขกกรุงเขามาตัดให้
แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการช่วยเหลือต่อไปด้วยเดี๋ยวเรา
ดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะ ซ้ายก็ถึงระดับหัวไหล่ ก็ให้แผนกกระดูกเข้ามาตัดให้ ส่วนข้างขวาก็ระดับ เหนือข้อมือแค่นี้ครับ แล้วก็ทำแผลมาเรื่อย แล้วก็ตอนนี้คิดว่าคงเหลือผ่าตัดครั้งเดียว บริเวณแผลเปิดที่บริเวณ

นี่แหละค่ะน้องวัยสิบสามปีที่ถูกตัดแขนทั้งสองข้าง
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่ตึกศัลยกรรมชายชั้นห้า
ห้องผู้ป่วยแผลไหม้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
โดยเมื่อวานนี้นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็เดินทางไปเยี่ยมอาการของน้องวัยสิบสามปีคนนี้
แล้วก็ทราบว่าคุณหมอตัดแขนทั้งสองข้างออกเพราะว่าน้องถูกไฟช็อต
แล้วเนื้อไหม้เกรียมผิวหนังก็เสียหายกว่าร้อยละเก้าสิบ
จึงจำเป็นต้องตัดอวัยวะออกเพื่อรักษาชีวิตไว้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีที่จังหวัดเพชรบูรณ์
โดยนางปวีนาก็มอบเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทให้กับแม่ของเด็ก
แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะประชุมเร่งหาทางช่วยเหลือเยียวยาเด็กต่อไปค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะนางสาววินามสมมุติเป็นอาชีพก่อสร้าง
มีการร้องทุกข์ผ่านทางสายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสี่ ของมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
โดยแม่บอกว่าลูกชายไปทำงานก่อสร้างให้กับบ้านลูกพี่ลูกน้อง

คือเด็กคนนี้โอ้โหมารับงานก่อสร้างตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปีนะ
แล้วก็ทำงานที่หมู่บ้านจัดสรรในกรุงเทพคือรับงานเป็นจริงเป็นจังเลย
เป็นเวลา สอง ปีมาแล้วนะฮะแล้วก็ช่วงเดือนกันยายนปีปีนี้
ป้าปลูกบ้านของตัวเองที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็เกณฑ์คนงานทั้งหมดไปช่วยกันต่อเติมบ้านของตัวเอง
รวมถึงตัวเด็กคนนี้ด้วยเด็กคนนี้ก็ไปช่วยในการก่อสร้างบ้านของป้าด้วย
ทีนี้ฟังน้องเล่าเหตุการณ์กันนะคะ
พอรู้ว่าหมอต้องตัดสินใจตัดแขนเราออกเพื่อรักษาชีวิต
ไว้เรารู้สึกยังไงครับ ทีแรกก็ รับไม่ได้ก็มันก็ต้องรับ

จะให้เขามาช่วยเหลืออะไรเราบ้างครับทางครอบครัวเรา
มารับผิดชอบอะไรเราบ้าง
อยากให้ได้ใส่แขน

คือน้องเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าในวันเกิดเหตุนะ

ที่จะไปปีนหลังคาไปทำบนหลังคาแบบนี้
แต่ว่ามีคนงานคนหนึ่งที่มีหน้าที่ปีนที่สูง
ขึ้นไปทำหลังคาแล้ววันนั้นทำงานไม่ไหว

ให้น้องเขาปีนขึ้นไปทำหน้าที่ตรงนี้แทน

เพราะไปรอรับโครงหลังคาเหล็ก
ที่คนงานคนอื่นเขาส่งมาจากด้านล่างเนี่ย

มันมีความยาวมันจึงไปพาดกับสายไฟฟ้าแรงสูง

แล้วก็มีกระแสไฟฟ้ารั่วมาถึงโครงหลังคาที่น้องเขาถือพอดี
น้องเขาก็เลยถูกไฟฟ้าช็อต

เพราะว่าแขนไหม้เกรียมจนถึงหัวไหล่เลย
ใช่ค่ะทีนี้ดูเรื่องทางฝั่งป้าบ้างไหม
คุณป้าแท้แล้วก็เป็นนายจ้างของน้องนะคะ
ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราชเหมือนกัน
ไปเนี่ยเพราะว่าคุณป้าจะไปคุยกับคุณแม่ของน้อง
พอสอบถามเรื่องราวข้อเท็จจริง
โอ้โหคุณป้าก็ร้องไห้เสียใจที่เรื่องเป็นแบบนี้
แล้วคุณป้าก็บอกนะคะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุเลยนะ
ดูแลให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดเลย
มีการมอบเงินเบื้องต้นแล้วหนึ่งหมื่นบาทให้เป็นค่ารักษา
แต่ทางแม่ของน้องอยากให้จ่ายค่าเสียหายรวมทั้งสิ้น

ซึ่งป้าบอกว่าไม่ได้ขัดข้องอะไรเลยนะ
แต่ขอผ่อนจ่ายเป็นงวดได้ไหม
ป้าเขาก็บอกเหตุผลนะบอกเขาก็ทำงานรับเหมาก่อสร้างหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
ไม่ได้มีเงินมีทองเป็นเงินก้อน
แล้วก็เด็กชายคนนี้ที่ได้รับอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุ
ส่วนด้านในแพทย์พงศิษฐ์ชุนพงทอง
ประจำแผนกศัลยกรรมตกแต่งที่ให้การรักษาน้อง
บอกว่าหลังจากนี้เตรียมการแล้วแหละที่จะใส่แขนเทียมให้กับน้อง
แล้วนอกจากนี้การดูแลรักษาเรื่องร่างกายสำคัญแล้ว

ยังมีทีมจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นช่วยกันดูเรื่องสภาพจิตใจของน้อง
สำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายของผู้ป่วย
ก็มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
ดังนั้นก็คือไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล

ทางโรงพยาบาลพุทธชินราชก็ยินดีให้การสนับสนุนนะคะ
เพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาของผู้ป่วย
แล้วก็ไม่อยากให้ครอบครัวเป็นภาระด้วย

ในการที่จะใส่แขนเทียมให้กับน้องคือมันใส่ได้
แม้ว่าแผลที่เกิดขึ้นมันแบบหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ

ช่วยเหลือน้องให้มีชีวิตตามปกติได้นะครับ